ค่ะผู้ชายอายุห้าสิบปีขับรถกระบะไปดีเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
รู้ไหมครับพฤติกรรมเขาทำยังไงปาดหน้าคันนู้นคันนี้
แล้วหนึ่งเอาปืนมายิงขู่
โอ้โหตำรวจต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะ
คลั่งเนี่ยเพราะอะไรแล้วทำไมถึงมีพฤติกรรมแบบนี้
นี่ค่ะสุดท้ายแล้วรวบตัวได้นะคะรวบตัวได้เห็นไหม
โดนใส่กุญแจมือแล้วเอามือไพ่หลังแบบนั้นนะคะ
อายุห้าสิบปีแล้วนะคะครึ่งคนแล้วค่ะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าสาธิตลิลิตพฤษค่ะ
อายุห้าสิบปีคุณผู้ชมเป็นเจ้าของรถกระบะคันนี้แหละ

จับได้ที่แยกปฐมพรที่ชุมพรนะคะ
อะพฤติกรรมบอกไปแล้วใช่ไหมเมื่อสักครู่
ทีนี้ต้องตรวจค้นแล้วค่ะว่าเอ๊ะ
พฤติกรรมคลั่งมันเกิดจากอะไรกินเหล้ามาหรือเปล่า
ยาเสพติดหรือไม่ เจออะไรบ้างเนี่ย

ปืนขนาดเก้ามมแล้วน่าจะเป็นปืนเถื่อนด้วย

เพราะเลขทะเบียนของเธอมันเบลอมากเลยค่ะ

กระสุนเก้านัดอยู่ในแมกกาซีน

ยารักษาโรค กลัวจะไม่ใช่เลย

ถ้ามีมากนะต้องเอามาวางเรียงกัน

ยาบ้า โอ้มันมีที่เดียวในโลกนะ

จัดไปสิบ จัดไปสิบแล้วมารดำในร่าง

มีเรื่องเสพยาบ้าแล้วอยากมีเรื่อง
ตอนแรกทะเลาะกับรถบรรทุกพ่วงก่อนนะคะ

หลังจากนั้นก็ทะเลาะกับรถกระบะอีกคันหนึ่ง

โอ้โหชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า

ชี้เบาะแสให้ต้องขยายผลต่อนะคะ
สูบนะโอเค ดูดวันละกี่เม็ดครับ วันละเม็ดสองเม็ดใช่ไหมอ๋อ ครับครับ ไม่เยอะ แล้วพี่ทำอะไรเนี่ย มีอาชีพทำอะไรเนี่ย ครับ ฮะ ต้มเหรอ อ๋อ
เจาะบาดาล เจาะบาดาล

ที่ไหนฮะแถวไหนยังไง

นี่มันสะท้อนว่ายาบ้าหาซื้อง่ายมากเลยนะคะ
และพฤติกรรมแบบนี้โหเดี๋ยวนี้เรารายงานข่าวกันบ่อย

เพราะเจ้าตัวยอมรับสารภาพว่าเสพมาสิบเมตรใช่ไหม

แจ้งข้อกล่าวหาเรื่องของความผิดตามพรบ.

อันตรายนะเนี่ยคุ้มคลั่งดีนะ

แล้วแยกปฐมพรคนเยอะด้วยอะ